ประเทศในประชาคมอาเซียนที่ต้องบอกว่าน่าลงทุนคือประเทศอินโดนีเซียนะครับ
ตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงเรื่องของนโยบายทางเศรษฐกิจนะครับ
เพื่อเป็นการตอบรับต้อนรับนักลงทุนจากต่างประเทศครับ
ขณะเดียวกันก็มีความพยายามนะครับในการจะดึงเงินจากนักลงทุนของอินโดนีเซียที่มีการหลีกเลี่ยงเรื่องของการจ่ายภาษี
โดยมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมภาษี
มาตรการทั้งหมดนั้นจะส่งผลดีอย่างไรกับนักลงทุนทั้งของอินโดรวมทั้งคนไทยที่จะเข้าไปลงทุนที่อินโดนีเซียครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเพิ่มเติมกันกับคุณชลิตเตชัดอนันต์นะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปธนาคารกรุงเทพสาขาจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซีย
ก็โฟนอินสายตรงมาจากจาการ์ตานะครับคุณชลิตสวัสดีครับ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

ครับ นอกจากนั้นท่านก็ยังมีการออกบัตรสุขภาพให้กับคนจน
ซึ่งอันนี้ก็มีการตอบรับดีจากประชาชน
และอันสุดท้ายก็คือการเรื่องที่ท่านได้ผลักดันนิรโทษกรรมภาษี
ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกแต่มันเป็นครั้งที่สาม
ครั้งแรกนี่ก็นอนหนึ่งเก้าหกสี่แล้วก็ครั้งที่สองก็หนึ่งเก้า

เพื่อคาดว่าจะสามารถเพิ่มเป้าในด้านการเรียกเก็บภาษีได้อีก

ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้มีเงินที่เขาสามารถจะเอาเข้ามาพัฒนาประเทศ

ขออนุญาตถามถึงเรื่องของการผ่านร่างกฎหมายนิรโทษกรรมภาษีว่าสาระสำคัญของ

ก็อันนี้เนี่ยเขาให้เวลาจากจุดนี้เนี่ยวันเดือนสิงหาจนไปอีกเก้าเดือน ภายในเก้าเดือนเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นสามไตรมาสสาม เดือนสามเดือน ทั้งหมดจะไปสิ้นสุดเอาสามสิบครับ อืม ครับ
ถ้า คนที่ต้องการที่จะ มาเหมือนกับว่ามาแจ้งสิ่งที่ตัวเองไม่ได้แจ้งมาก่อน
แล้วก็จะสามารถที่จะมาได้รับ การ เสียค่าธรรมเนียมในอัตราที่ ต่ำมาก
ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกเสร็จแล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสอง
แล้วก็ไตรมาสสามสุดท้ายก็คือ
อันนี้คือจำนวนนี้สามารถที่จะเอาต้องเอาเงินกลับเข้ามาไว้ในประเทศ
ล็อกอยู่เป็นเวลาสามปีนะครับ
เขาก็จะเอาเสียบไว้ข้างนอกเนี่ยก็เป็น
ไตรมาสแรกก็จะห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็
หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือห้าหกสิบถ้าไม่ไม่นำกลับ
แล้วก็ยังเก็บไว้ในประเทศต่างประเทศอยู่เนี่ย
ก็จะเป็นจำนวน อัตราที่จะต้องเพิ่มจากปกติอยู่นิดหน่อยครับ
แง่ของนักลงทุนต่างชาติเอง
มีกฎหมายอะไรบ้างที่เอื้อให้กับนักลงทุนต่างชาติที่เข้าไปลงทุน
และมองว่า สาม ปีที่เหลือของคุณโจโควิโดโดนั้น
เขาจะมีการออกนโยบายอะไรมากกว่านี้เพิ่มเติมไหมครับคุณชลิตครับ
ครับตอนนี้ท่านเองเนี่ยท่านได้ปรับครม.ไปเป็นครั้งที่ส
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วซึ่งท่านเองก็ได้เปลี่ยน
ก็จะเป็นท่านที่ โปร ในด้านของการลงทุนโดยเฉพาะด้านต่างประเทศ
ซึ่งท่านทั้งหมดเนี่ยก็มีความเห็นว่าท่านอาจจะมีการแก้กฎเกณฑ์ในด้านของ การลงทุนเพิ่มขึ้น
เพื่อให้เกิดสภาพ การลงทุนที่ง่ายง่ายขึ้นกว่าเดิม
ก็ผมคิดว่าก็ในระยะยาวก็น่าจะเป็นผลดีในการที่จะมี นักลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้าไป ลงทุนในประเทศอินโดนีเซียครับ ครับ
ผมขอถามสั้นๆอีกหนึ่งคำถามธนาคารกรุงเทพมีมุมมองอย่างไรว่านี่คือตลาดและโอกาสของนักลงทุนไทยจะเข้าไปลงทุนที่อินโดนั้นเหมาะสมหรือเปล่าครับ
ก็ธนาคารกรุงเทพเราอยู่ที่นี่ก็ สี่สิบแปด ปีแล้ว สี่สิบแปด ปีเนี่ยเราก็ยังมีความเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่อินโดนีเซียได้ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะทางสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างมันนิ่งลงไปก็คือการด้านการเมือง ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดที่ว่าด้านการเมืองของเขาอยู่ใน อยู่ในจุดที่เรียกว่า ลงตัวแล้ว ประการที่สองก็คือเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันยังมีความต่อเนื่องเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่ใหญ่เขาเองจะต้องการการลงทุนไม่ว่าจะเรื่องการอุปโภคบริโภครับ คหรือว่าการที่จะต้องไปสร้าง พลังงานทดแทนหรือว่าด้านของสาธารณู ครับ
ที่จะให้คนต่างชาติเนี่ยเข้ามา ลงทุนในประเทศอินโดนีเซียครับ ครับ วันนี้ขอบคุณคุณชลิตมากนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณชลิตเตชัดอนันต์นะครับ ผู้จัดการทั่วไปธนาคารกรุงเทพสาขาจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซีย นี่เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นโอกาสของนักธุรกิจไทยจะเข้าไปลงทุน ครับ